เราเนี่ย ทั้งตัวผมน้ำแข็งดอมคุณผู้ชมเนี่ย อืม
ไม่มีอะไรแน่นอนผมอยากให้ดูข่าวนี้ ผู้หญิงคนนี้ เพิ่งได้งานใหม่ ค่ะ
โอ้ จะไปเริ่มเหรอ พรุ่งนี้เนี่ย พรุ่งนี้วันจันทร์จะเริ่มงานดอม
ค่ะก็นัดเพื่อนอ้าวกินข้าวกันหน่อยเฮ้ยดีใจเว้ย
ฉันได้งานกินข้าวกันหน่อยเพื่อนไปถึงร้านแล้ว
ทำไมไม่มาสักทีโทรไปปั๊บปลายสายบอกว่าเพื่อนของคุณขี่มอเตอร์ไซค์
ตกหลุมรถคันหลังทับศีรษะเสียชีวิตซะแล้ว
เห็นรถยนต์ที่ผ่านไปไหม นั่นแหละ นั่นแหละเออ เดี๋ยวนะ
คืออันนั้นคือทับไปแล้วเหรอ ทับจังหวะนั้นรถยนต์คันนั้นทับ
อันนี้ล้มแล้วล้มแล้วนะล้มอยู่กับพื้นแล้วนะ
มอเตอร์ไซคันนี้มาเห็นในการเห็นไหมถนนมืดตึ๊บเลย
จะวกไปช่วยป่ะ เออส่งไป หันไปพยายามจะ cover เออนี่
นี่ครับปึ๊ก เออ เหรอ มันเร็วมากเลยอะพี่เบิร์ต
แล้วรถก็มากันเร็วด้วยนะ มืดแล้วมาเร็วด้วยคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ผ่านมาครับกล้องวงจรปิดนะครับ
ของร้านอาหารใกล้จุดเกิดเหตุตรงนี้ถนนสามสี่หก
ราชพฤกษ์บางบัวทองตะบนบางหลวงอำเภอเมืองปฐุมธานี
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ครับมอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มปั๊บนะครับ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยฮะถลายไป กับถนนมีไฟแลบด้วยนะ
เขาบอกคนขี่นี่คือนางสาวชุติรัฐแซ่อึ้ง
อายุยี่สิบสองปีเธอเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุครับ
ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีครับแล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเจอร่างของผู้ตายในสภาพเนี่ย
นอนคว่ำหน้าหัวแตกเลือดนอง ขาทั้งสองข้างกับใบหน้า
มีรอยถูกล้อรถทับ ห่างไปสิบเมตรเจอรถของผู้ตายล้มคว่ำอยู่นะฮะ
จากการสอบสวนสันนิษฐานว่าผู้ตายขี่รถมาจากปฐุม
มุ่งหน้าบางบัวทองแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุถนน
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูตอนกลางวันดูตอนกลางวัน
ที่ว่าถนนเสียหายตกหลุมมันเป็นยังไงที่ขลุขะมันเป็นยังไง
แล้วไฟส่องสว่างมันไม่พอมืดตึ๊บ
ผู้ตายเนี่ยขี่รถตกหลุมแล้วเสียหลักเสียหลักเสร็จปั๊บร่างกระเด็นไปกลางถนน
ที่ขับตามหลังมาทับโพะ ทับหัวครับคุณผู้ชม
ส่วนรถคันนี้เนี่ยยังระบุไม่ได้เป็นรถคันไหนอะไรยังไงรู้แต่ว่าเป็นรถยนต์เมื่อกี้เนี่ย
หนีไปไม่ได้ลงมาช่วยนะครับ เพื่อนของผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่าเมื่อคืนนัดกินข้าวกัน
นัดกินข้าวกันเนื่องจากผู้ตายเพิ่งจะได้งานใหม่จะเริ่มงานพรุ่งนี้คุณผู้ชมวันจันทร์เนี่ย
รอจนดึกเพื่อนไม่มาสักทีก็เลยโทรตามโทรตามปลายสายบอก

เกิดเหตุเพราะประมาทมืดเพราะถนนเพราะไฟมืด
เพราะว่ารถยนต์ที่เขาตามมาแล้วเขาไม่รู้อีโน่อีเหน่